ตอนนี้น้ำท่วมในหลายพื้นที่น่าเป็นห่วงค่ะก็คือเหมือนสามน้ำก็ผนวกกันเนอะ
น้ำฝนน้ำทะเลหนุนสูงน้ำเหนือนะคะ
พาไปดูสถานการณ์น้ำที่อุบลราชธานีค่ะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปพร้อมกับอาสากู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญู
นั่งเรือไปริมแม่น้ำมูลไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ที่ยังอยู่ในตำบลปฐุมเขตอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ
จากการตรวจสอบบ้านหลายหลังถูกน้ำจากแม่น้ำมูลท่วมมิดหลังคา
ชาวบ้านต้องอบพยพคืออยู่ไม่ได้เลยอะค่ะ

บ้านสองชั้นบางหลังนะคะ ครับ

ก็เฝ้าของอะไรเป็นห่วงทรัพย์สินนะพี่อุ๋ย

อยู่บนหลังคาอย่างนี้หรอ ใช่ค่ะยังอยู่

จุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เมื่อสามสัปดาห์ก่อน
จุดนี้เป็นพื้นที่อบพยพของชาวบ้านมาก่อน
แต่ตอนนี้ดูค่ะ

ศูนย์อพยพยัง เคยเป็นจุดอพยพค่ะ

อยู่ไม่ได้ก็ต้องออกนะคะ
ก็น้ำสักเมตรหนึ่งได้ ถ้าเป็นด้านข้างถนนก็ก็จะท่วมสูงหน่อย ครับ
เต็นต์เนี่ยก็น้ำท่วมแบบนี้

ทีมงานก็ต้องให้ถุงยางชีพเพื่อช่วยประทังชีวิตกันไป

ชาวบ้านที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าไม่ใช่แค่คนนะสัตว์เลี้ยงช่วยดูหน่อย
สุนัขแมวโอ้โห
ทีมข่าวนั่งเรือไปที่บ้านท่าเตาไฟอำเภอเมืองอุบลราชธานี
น้ำท่วมล้อมรอบมันจนเป็นเกาะค่ะ

สุนัขจรจัดห้าสิบกว่าตัวค่ะพี่อุ๋ย พี่บินและทีมงานลงพื้นที่ไปอะเนี่ยสุนัขเต็มเลย ครับ
นี่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวเราก็ตามไปด้วย
อาสาสมัครสัตวแพทย์เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูก็ต้องเอาอาหารไปช่วย
ครับ บางตัวเจ็บด้วยบาดเจ็บ
ก็ต้องช่วยกันเท่าที่จะช่วยได้อะคุณผู้ชมดูสิคะ โอ้ย
จริงแล้วถ้าเขาขึ้นไปข้างบนนะครับจะมีกลุ่มที่เป็นแบบเจ้าถิ่นนะครับ
ที่ไล่เขาลงมาพอเขาลงมาปุ๊บเขาขึ้นไม่ได้
พอน้ำท่วมเขาต้องหาที่อยู่แต่ทีนี้แถวนี้มันจะมีแต่กองขยะนะครับที่
ที่มันสูงสุดนะครับซึ่งตอนนี้ก็คือเขาก็มาอยู่ที่กองขยะครับ
ก็คือกังวลว่าถ้าเกิดว่าหนึ่งก็คือไม่มีอะไรกิน
สองก็คือถ้าเกิดน้ำขึ้นมากกว่านี้ก็กลัวว่าน้ำจะพัดเข้าไปนะครับ
จริงมีจิตอาสานะครับที่เขาคอยเข้ามาให้อาหารอยู่นะครับ
แต่ว่าช่วงนี้คือเขาเข้ามาไม่ได้ ใช่ครับใช่ครับ
คุณผู้ชมคะมันมีภาพที่คนพูดถึงกันเยอะ
ตอนที่ทีมกู้ภัยนำโดยคุณบินบรือฤทธิ์นะคะ
ไปช่วยเหลือกระรอกจมน้ำใช่ค่ะแล้วก็ปั๊มหัวใจกระรอกด้วย
พี่อุ๋ยฟื้นอะ
คือหนึ่งชีวิตก็มีความหมายนะ ใช่ฟื้นขึ้นมา
ปกติมันก็วิ่งอยู่ตามต้นไม้ตามเสาไฟฟ้า
จริงค่ะ ตอนนี้มันก็แข็งแรงขึ้นนะคะ จมน้ำใช่ไหมเนี่ย ครับ
ทีมงานก็เดี๋ยวหาที่อยู่แบบปล่อยคืนสู่ธรรมชาติให้เขาอยู่ได้
ทีมงานก็ดีใจนะได้ช่วยเหลืออย่างน้อยหนึ่งชีวิต

โอ้โหคืออุบลเนี่ย

หนักจริงนะฮะ
ไปมาล่าสุดเมื่อปีหกสองอะ
ยังรายงานข่าวมาให้คุณเข็มมาสอนเลยตอนนั้น
ใช่ไหม ค่ะ
ชาวบ้านบอกหกสอง หกสาม หกสี่นี่หกห้านี่เป็นอย่างนี้ทุกปี
เลยอืม
ท่านผู้ชมครับนนทบุรีนะฮะ